มีลูกชายนะเขาได้ร้องขอความเป็นธรรมให้กับแม่หน่อย
แม่เนี่ยอายุห้าสิบสองปี ถูกพ่อเลี้ยงทำร้ายร่างกายจนเจ็บหนัก
ประมาณว่าสุดท้ายเนี่ยคือแพ้คดีประมาณอย่างนั้น
แต่มันก็มีเหตุมีผลตรงนั้นอยู่นะครับเดี๋ยวค่อยไล่ไปแล้วกันนะครับ
เป็นสภาพผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นแม่ของเขาอายุห้าสิบสองปีนี่ฮะ
ร่างกายเนี่ยเต็มไปด้วยบาดแผลรอยฟกช้ำต่างนะ
บอกว่าก่อนจะเสียชีวิตแม่ทรมานมากเพราะระบบหายใจล้มเหลว
เหมือนคนเป็นโรคหอบวิ่งเหนื่อยมากหายใจแรงและเหนื่อยมาก
แม่เนี่ยถูกทำร้ายร่างกายโดยพ่อเลี้ยงทั้งปีนะแล้วก็ราดด้วยยาฆ่าย่า
สารเคมีเนี่ยมันซึมเข้าร่างกายผ่านกระแสเลือด จนตับไตระบบไหลเวียนโลหิตล้มเหลว
หลักฐานมีแค่คลิปเสียง สุดท้ายเนี่ยไม่มีประโยชน์นะ ค่ะ
คือใช้เงินมากมายสุดท้ายแพ้คดีนี่อันนี้เขาบอกว่าอย่างนี้นะ
เราก็เลยไปสอบถามจาก ชายหนุ่มคนนี้นะครับทุกผู้ชมครับนี่ฮะ
ก็คือคุณชาญชัยช่ออัญชันวัยยี่สิบสามปีปัจจุบันเนี่ย
เป็นนักศึกษาฝึกสอนอยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งที่สมุทรสงครามนะ
แม่ชื่อนางการดาอายุห้าสิบสองถูกพ่อเลี้ยงทำร้ายร่างกาย
ใช้ยาค่าย่าราดตามตัวสุดท้ายเนี่ยเสียชีวิต
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดในพื้นที่บ้านพักที่ตำบลวังยาว
อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีตั้งแต่สิบสี่พฤษภาคมปีหกสาม นี่ฮะ
แม่เนี่ยถูกทำร้ายสิบสี่พฤษภาคมหกสามแล้วเสียชีวิตยี่สิบสองพฤษภาคม ปีหกสาม
ช้างสุพรรณบุรี คือคุณชาญชัยเนี่ยบอกกับเรานะครับ
บอกว่าหลังจากที่แม่เสียชีวิต ตำรวจส่งศพแม่ไปผ่าชนะสูตร
หาสาเหตุการตายตามขั้นตอนที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
ระบุสาเหตุการตายของแม่ว่าได้รับสารพิษ แล้วก็มีบาดแผลหลายแห่ง
เป็นแผลถลอกตกสะเก็ดนะที่เปลือกตาซ้ายสองแผลด้วยแผลถลอกตกสะเก็ดมุมปากซ้ายด้วย
ผิวหนังลอกบริเวณคอซ้ายถึงบ่าด้วย มีแผลถลอกที่อกซ้ายด้านใน
มีแผลไหม้ที่ผิวหนังด้านหลังส่วนบนนี่ฮะนี่คือบาดแผลของแม่
หลังจากนั้นก็เลยไปแจ้งความดำเนินคดีกับพ่อเลี้ยงชื่อนายนรงนะ
อยู่ที่สพองค์พระไปแจ้งความดำเนินคดีที่นั่น
แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย
ซึ่งตัวพ่อเลี้ยงเนี่ยปฏิเสธข้อหา
คุณชาญชัยบอกว่าแม่เนี่ยอยู่กับพ่อเลี้ยงมาสี่ปีกว่านะอยู่ที่สุพรรณบุรี
หลังแม่ถูกทำร้าย ก็ไปดูแลแม่แต่ตอนนั้นแม่อาการหนักมาก
โดยเฉพาะเรื่องการถูกยาฆ่าย่าราดไปเนี่ย
แม่ปวดแสบปวดร้อนทั้งตัวมีรอยไหม้ทั้งตัวฟกช้ำเต็มไปหมด
แม่ทรมานมากสุดท้ายแม่เสียชีวิตที่โรงพยาบาล
หลังเกิดเหตุโทรไปถามพ่อเลี้ยง ว่าทำแม่หรือเปล่า
นะเดี๋ยวลองฟังนะฮะที่เขาเล่าไว้นะครับ
คือเขาบอกว่าเขาก็พยายามถามแต่พ่อเลี้ยงเขาก็ปฏิเสธ
อันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาใช่ไหมฮะแต่เขาก็ไปแจ้งความนะ
สุดท้ายเขาบอกเขามีคลิปเสียงเป็นหลักฐาน
อะไรประมาณอย่างเนี้ยนะครับแต่ตอนที่พ่อกับแม่เนี่ยพ่อเลี้ยง
ที่ทำร้ายแม่เลี้ยงเขาอยู่กันสองคนอยู่ที่สุพรรณเขาก็ไม่รู้จะไปมีหลักฐานอะไรตรงไหน
จากความเจ็บปวดแล้วก็ร่างกายที่บอบช้ำของแม่นะครับ
คุณชาญชัยบอกว่าสิบสองพฤษภาคมที่ผ่านมาสิบสองพฤษภาหกสี่นะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นพฤษภาหกสาม นะทนายอาสาที่ศาลแต่งตั้งให้เนี่ยมาแจ้ง
บอกว่าสารชั้นต้นมีคำพิพากษาออกมาแล้วในคดี โดยสั่งคุมประพฤติ
พ่อเลี้ยงของเขาสองปีปรับเงินห้าหมื่นบาทวางเงินที่ชั้นศาลเอาไว้
บาทนะ อันนี้เป็นในส่วนของคดีชั้นต้นที่เขาบอกกับเราอย่างนี้นะครับ
แต่หลังจากนั้นเนี่ยคุณชาญชัยเขาบอกว่าเขาไม่ได้ยื่นอุทธรณคดีนะ
รับว่าไม่มีความรู้เรื่องข้อกฎหมายที่ต้องยื่นอุทธรณ์ภายในสามสิบวัน
หลังจากสารพิพากษาแล้ว คือมารู้ตอนหลังแต่หมดเวลายื่นอุทธรณ์แล้ว
หากเป็นไปได้เลยอยากจะขอความเป็นธรรมให้กับแม่ที่ถูกทำร้ายจนเสียชีวิต
ว่าจะมีทางไหนในการรื้อคดีขึ้นใหม่ได้หรือไม่
ให้ผมขึ้นไปรับแล้วผมก็ขึ้นไปรับคุณแม่ก็คือสภาพที่เจอคือ
คุณแม่อาการบาดเจ็บเลือดออก ทางหน้าทางปากก็คือมีอาการฟกช้ำ
หรือว่าในเรื่องของผลคดีใหม่ให้พิจารณาใหม่ครับ

เราก็เลยถามไปยังทนายภัยศาลเรืองฤทธิ์นะครับ
เกี่ยวกับข้อกฎหมายในการต่อสู้คดี
ว่าสารชั้นต้นท่านมีคำพิพากษาแล้วเนี่ย
หมดเวลาอุทธรณ์ไปแล้วเนี่ยยังสามารถที่จะทำอะไรยังไงได้บ้าง
ทนายภัยศาลบอกว่าฝ่ายที่เป็นลูกชายหรือว่าเป็นทายาทของผู้ตายหรือผู้เสียหาย
ก็สามารถฟ้องคดีต่อสารได้เองนะฮะ
มีผู้เสียหายเนี่ยทางทายาทนะฮะแจ้งว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับ
เพราะผู้ต้องหาเนี่ยไม่ได้ติดคุกนะครับหรือว่าชำระค่าขาดไร้เนี่ยยังไม่ครบนะฮะ
เบื้องต้นทนายแนะนำว่าสามารถฟ้องเองนะครับ ฟ้องได้โดยตรงนะฮะ
เป็นการไต่สวนมูลฟ้องนะครับโดยเป็นโจทย์ใหม่และคดีใหม่นะครับ

คำถามที่ว่าในคดีเดิมเนี่ยไม่ได้มีการอุทธรณ์ต้องแจ้งอย่างนี้นะครับ
ว่าส่วนมากถ้าจำเลยสารภาพเนี่ยจะไม่ค่อยมีการอุทธรณ์กัน